คำถามคืองบประมาณมันต้องถึงกับต้องมีการระดมทุนเลยเหรอคะ

แต่ต้องบอกก่อนว่างานอวกาศเนี่ยเรา

เราจะไปทุ่มกับงานโมเดลแรกเนี่ย

มันต้องวางแผนครับว่าสองปีต้องทำอะไรให้เสร็จ

ถ้าเจ๊งต้องใช้งบเท่าไหร่ในการแก้

คือเรื่องวิศวกรรมอะไรนี่ไม่สนใจเลยเหรอคะ?

เกิดปีที่สามโปรเจกต์ส่งไปแล้วแล้ว

แปลว่าคุณก็ต้องระดมทุนอีกรอบใช่ไหม

เอาแล้วคุณทำเอาเงินของเราไปทิ้งขว้างทำไม
ต้องวางแผนจะใช้เงินอย่างไร

ก็คือว่าในส่วนของงบประมาณ

ว่าจริงมันน้อยมากด้วยซ้ำไป
จนดิฉันนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันต้องระดมทุนด้วยเหรอ คือคือคือ

มันเป็นไปได้ตั้งแต่เราสนับสนุน
ให้เด็กมัธยมเนี่ยสามารถที่จะ
ทำการทดลองแบบง่ายๆนะแล้วก็ส่งขึ้นไปบนยานอวกาศ
ซึ่งก็น่าสนใจมากๆคงได้มาเล่า
ซึ่งเป็นดาวเทียมดวงเล็กๆเนี่ยเด็กมัธยมเด็กมหาลัยทำกันประกอบกันได้
ตอนนี้ในไทยก็มีส่งขึ้นไป สองสาม ดวงแล้วนะฮะ
ในการว่าเราต้องการที่จะมีเงินอยู่เท่าไหร่และใช้เงินไปกับอะไร
แต่คำถามก็คือการใช้เงินของเราเนี่ย เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเลย ต้อง
หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน
สิบ ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน เราทำได้หมดเลย
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้นอยากจะได้คำตอบจากทางทางทางกระทรวงเนี่ย
ซึ่งมีหน้าที่ในการตอบคำถามนี้กับประชาชนเองด้วยเนี่ย
ก็คือเราทำไปเนี่ยเราต้องการที่จะอะไรกลับมา
ต้องการได้อะไรกลับมาแล้วสิ่งนั้นมันคุ้มกับ
ไม่ว่าจะเป็น สิบ บาท ล้านบาท ร้อยล้านบาทเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า
แม้ว่าตอนนี้คือโครงการจะเดินหน้าไปแล้วก็ตามเนี่ย
คะยังต้องตั้งคำถามนี้อยู่ คือคือคือมันเป็นอย่างนี้ครับ
ต่อให้เราบอกว่าโครงการเนี่ยมันเดินหน้าไปแล้วเนี่ย
ต้นมองว่าหน้าที่ของของรัฐมนรัฐมนตรีเนี่ยฮะ
คือการ convince คนให้ให้ให้เชื่อให้ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ตอนเนี้ย
มันมีผลด้านบวก กลับคืนมา
หรือสิ่งที่สำคัญมากๆอันนึงเลยเนี่ยที่ต้นพูดอยู่ตลอดเลยเนี่ย
หรือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่เป็นวาระแห่งชาติจริง
ไม่ได้เปลี่ยนกันรัฐบาลต่อรัฐบาลนะว่าคนไทยของเราเนี่ยให้ค่ากับอะไร
ตำแหน่งของเราคืออะไรครัวของโลกเหรอ
หรือว่าอะไรถ้าเป็นครัวของโลกทำไมถึงยังมีปัญหาเกษตรกรอะไรต่างๆ มากมาย
เราต้องการที่จะแก้ปัญหานี้จริงๆหรือเปล่าหรือแค่พูด
ดังนั้นเนี่ยการทำงานอวกาศก็เหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าเรามีเวลาคิดอีกแค่ไม่กี่ปี
เขาจะไปกันแล้วถ้าเราพลาดเนี่ยก็คือเราตกขบวนแล้ว

เมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ต้นรายการ
คุณเติ้ลบอกไว้บอกว่าที่เขาจะรวมกันหลายๆประเทศใช่ไหม
แล้วก็จีนไม่ได้รวมอยู่ในนั้นใช่ไหม อันนี้ที่ฉันถามในแง่ของมิติอื่นนะคะมัน ครับ
มันจะมีผลต่อการเข้าสู่วงการอวกาศของประเทศไทยในเวทีโลกไหม
คือเรียนให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ย
ถูกบอยคอตจากสหรัฐอเมริกา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้จีนเขาจะไม่มีการไปร่วมมือกับใครเลยนะฮะ
เขาก็มีความร่วมมือของเขาอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ

เขาก็ถ่ายทอดมาให้หลาย ๆ ประเทศรวมถึงไทยเองด้วยก็ตามนะฮะ

การไปร่วมมือกับประเทศใด ๆ ก็ตามเนี่ย
มันมีนัยยะทั้งทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจ
อยู่ในหลากหลายมิติมาก
ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย
มันไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดว่า
ไปร่วมมือกับใครแล้วเกิดผลประโยชน์ยังไงบวกหรือลบ
แต่เราจะทำยังไงให้ตัวเราเองเนี่ยรู้ตัวว่าการเอาไปร่วมมือกับประเทศนี้นะ
อเมริกาเองก็ตาม รัสเซียจีน หรือญี่ปุ่นเองก็ตามเนี่ย
เราทำไปแล้วเพื่ออะไรเราต้องการอะไร
ก็ย้อนกลับไปตอบคำถามต้นเมื่อกี้อีกว่า
อาจารย์วเรศค่ะคือ อุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยนะคะ
ยังต้องคุยเรื่องการทูตกันนอกโลกอีกเหรออาจารย์
ซึ่งพอใกล้ชิดกับความมั่นคงเนี่ยเรื่องการทูตมันมาก่อนเลย
ซึ่งญี่ปุ่นก็ไปเขาเขาเขากับอเมริกาเนี่ยเขาสนิทกันมาก แล้วเกิด อ่าค่ะ
อยู่จะเอาเทคโนโลยีเราไปส่งให้จีนหรือเปล่า
ไม่ได้เราไม่ได้แบบ คิดหรือกลัวไปก่อนเป็นข้อเท็จจริงนะ

ซึ่งเราต้องชัดเจนนะครับ โปรเจกต์ไหน co กับประเทศไหน
ถ้าเราจะ multi อย่างนี้นะครับโปรเจกต์ไหน co กับอันไหนโปรเจกต์ไหน co กับอันไหน
หรือเราบอกเราชื่นชอบกับจีนเราอยากทำทุกอย่างกับจีน
เราก็ต้องปักธงว่าโอเค ไปกับจีน
เอางี้นะคะที่ฉันอิงตามที่อาจารย์เจษฎาให้สัมภาษณ์
แล้วก็ตามที่อาจารย์เขียนในเพจของอาจารย์นะคะ
คือถ้ามองแบบนี้ภาพที่มันเห็นมันเห็นแค่ไทยกับจีน
มันเห็นแค่นี้ก่อนเฉพาะตอนนี้นะ

คือหลังจากนี้ถ้าเราเราจับประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย
อะไรบ้างที่หน่วยงานรัฐหรือว่ารัฐบาลควรจะนึกถึง

ต้องมีหนึ่งหน่วยงานหนึ่งหนึ่งองค์กรขึ้นมาครับ
ไม่ใช่ทุกทุกคนอยากจะทำก็ทำแล้วมันสเปะสปะ

จำเป็นต้องคิดไหมจำเป็นต้องคิดไหม
ว่าความเหลื่อมล้ำในประเทศความยากจนในประเทศ
ขอสมกในประเทศ
ยังยังต้องคิดไหมถ้าเราจะไปแบบดวงจันทร์แล้วอะค่ะ

ทุกวันนี้ทุกคนก็ลำบากเดินทางรถติดอะครับ

คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำแต่เพียงแต่ว่าอธิบายแล้วก็ตอบให้คนเข้าใจ ต้องตอบ
สำหรับคนที่ตั้งคำถาม เอาอย่างนี้นะคะ ใช่ครับ

แต่ว่าถ้านับถึงตามที่อาจารย์บอกอีกเจ็ดปี
เดี๋ยวน่าจะได้คุยกันอีกหลายรอบค่ะคุณผู้ชมวันนี้
ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะขอบคุณค่ะ